เอาไปดูข่าวที่คุณวรพรโปรยเอาไว้นะครับ
ชาวบ้านช่วยกันจับผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบปี
ได้ขโมยชุดชั้นในกางเกงใน
แล้วไม่ต้องไปเถียงเขาหรอกเวลาเจอของกลาง
เพราะว่าของกลางยังใส่อยู่ในไม้แขวนเลย

โดนขโมยชุดชั้นในไปสามสิบกว่าชุดได้แล้วก่อนหน้านี้ฮะ หลายรอบแล้วพี่

จากการสอบถามนางสาวเอผู้เสียหาย

โอ้โหชุดชั้นในฉันหายมาสามสิบกว่าชุดแล้ว

เห็นธนาเนี่ยมายืนป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่หน้าบ้าน
แล้วได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก
พอเดินไปดูเห็นคนร้ายเปิดประตูบ้านเข้ามา
เอาชุดชั้นในที่ตากไว้แล้ววิ่งหนีครับ

เราทำอะไรอยู่ เขากำลังวิ่งออกไปแล้วเพราะว่าเราเดินออก ไปแล้วอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงรวบอะหน้าบ้านเราวิ่ง ใช่เห็น เขาไวๆ เลย อ๋อรวบ รวบกางเกงเราไป
ในหนูไปไหนเอามา เขาก็เดินไปหยิบให้ เดินไปหยิบให้ตรงที่เขาไปซ่อนก็คือบ้านหลังฝั่งซ้ายมือก็คือเป็นพุ่มไม้เอามาให้หนูขอโทษขอโทษหนูก็เลยบอกว่าอีกสามอีกกี่สามพวงครั้งที่แล้วอะอยู่ไหนเอามาเดี๋ยวเอามาให้หมดเลยเดี๋ยวเอามาให้ เดินไปหยิบออกมาเลย ฮะ

โอ้โหชุดชั้นในแพงใช่ไหมคุณวราพรชุดชุดหนึ่ง

ชุดใช่ไหมคะ นี่ค่ะจับตัวได้แล้วค่ะ ใช่